แต่วันนี้ค่ะเมื่อวานเราเลยรวบรวมให้ดูนะคะ
ว่าในปีนี้ค่ะก็มีศิลปินหลายท่านนะคะ
รวมไปถึงเซลปด้วยค่ะที่ได้เข้ารับการคัดเลือกทหารค่ะ

เราเน้นที่ซิกแพคแล้วก็พุงตุ้ยนุ้ยนิดนึงนะคะ
ซึ่งคุณพีชเนี่ยแหละค่ะนะคะก็ไปลุ้นค่ะ
จับใบดำใบแดงค่ะโดยเขตที่ไปก็คือเขตบางรักค่ะ
มีชายไทยเข้าเกณฑ์ต้องมาคัดเลือกหนึ่งร้อยหกสิบหกคนค่ะ
ซึ่งมีผู้ใช้สิทธิ์ผ่อนผันไปจำนวนนึง
เหลือผู้มีสิทธิ์ลุ้นทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด
คนเท่านั้นเองค่ะก็น่ารุ้นเหมือนกันนะพี่แจ๊ค
เพราะว่าหน่วยนี้เขาต้องการถึงสิบสองคนเลยทีเดียว
แล้วก็มีคนสมัครใจรับใช้ชาติไป๓คน
ส่วนพีชเองเป็นหนึ่งในเก้านะคะที่จะต้องมาลุ้นจับใบดำใบแดงค่ะ

ใบดำนั่นเองค่ะก็เลยรอดพ้นในการเข้าประจำการฐานกองเกินในปีนี้นะคะ
ส่วนอย่างที่พี่แจ๊คบอกไปว่าหลายคนจับตามองเรื่องของการถอดเสื้อ
พีชพัชระเป็นยังไงปีนี้พี่แจ๊คเล่าไหม
จะดูตุ้ยนุ้ยนิดนึงย้อนกลับไปเมื่อปีก่อนนะคะ
นางเพิ่งไปถ่ายแบบมีซิกแพค
ก็เลยแบบว่าเปรียบเทียบกันนิดนึงว่าเอาซิกแพคเจ้าหายไปแต่ใดนะคะ
ทำไมเกณฑ์อาหารถึงมีพุยนี่ไง
อันนี้ปีที่แล้ว
มันไปไหนล่ะคะไปกับเขาหรือเปล่าโอ้โหนะคะ
ก็เลยไปถามว่า เขานอยไหม?

เพราะว่ามันแตกต่างกันซะละเกินนะคะไปฟังกันเลยค่ะ
ไม่ได้ฟิตอะไรเลยครับเละเทะมากกินแหลกเละเทะมากกินแหลก
เละเทะมากกินแหลก

กลัวโดนแซวไหมคะภาพออกไป ไม่

นางก็แฮปปี้ของนางนะน่ารักดี
แต่เอาจริงคุณผู้ชมในคอมเมนต์ต่างในโลกโซเชียลเนี่ย
ไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องพุงหรือเรื่องความอวบของพีชพัชระนะ
เขาโฟกัสที่ว่าพีชเนี่ยแมนมากเลย
บอกว่าบ้านก็รวยจริงอาจจะใช้อภิษฎอะไรได้หรือเปล่า
อย่างที่หลายคนคิดกันว่าคนรวยเนี่ยมักจะมีอภิษฎมากกว่าคนอื่น

ค่ะก็ต้องไปเข้ารับการคัดเลือกตามปกตินะคะ
ซึ่งก็ไม่ได้ต้องเป็นอาหารนะคะ
มาดูอีกคนนึงนะคะผ่อนผันค่ะพระเอกวิกน้อยสีค่ะ
น้องเจมส์มานะคะก็ไปที่เขตวัดธาตุทองนี่แหละค่ะ
ภาพก็หล่อจังเลยอะเธอนางอายุยี่สิบสามปีเองนะคะ

ได้รับสิทธิ์ยื่นสิทธิ์นะคะผ่อนผันการเกณฑ์อาหารเป็นครั้งที่สี่ค่ะ
เนื่องจากตอนนี้กำลังศึกษาต่อระดับปริญญาโท

รวมไปถึงมีภารกิจในวงการบันเทิงมากมายนะคะ
ก็ตามกฎหมายเนี่ยยังผ่อนผันได้จนถึงอายุ ยี่สิบหก ปีนะคะ
ตอนนี้น้องเจมา ยี่สิบสาม แล้วก็วันนี้ออกอีเวนต์นะคะ
เสื้อสีน้ำเงินนั่นคือผู้จัดการนะคะพี่อ่าไม่ใช่แม่นะคะ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มดีกว่าพี่แจ๊ค
คนนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันเป็นศิลปินไอดอลเกาหลีใต้
แต่เป็นสายเลือดไทยนะคะเป็นคนไทยไปออกเทปอะไรอัลบั้มที่นู่นนะคะ

เดินทางมาที่หน่วยตรวจคัดเลือกห้องประชุมโรงเรียนวัดดิสานุการามค่ะ
อยู่ที่เขตป้อมปราบนี่เองมีบรรดาแฟนคลับแห่มาให้กำลังใจกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
โดยนักร้องไอดอลชื่อดังก็ได้นำใบรับรองแพทย์นะคะ
ระบุว่าเขาได้รับการผ่าตัดหมอนรองกระดูกหัวเข่าขวามา
ก็เอามายื่นมาเป็นหลักฐานให้เจ้าหน้าที่ก็เลยได้คัดแยกออกไปให้อยู่ในประเภท๒
ก็คือไม่ได้สมบูรณ์ดีแต่ไม่ถึงกับทุกผลภาพ
ก็เลยไม่ต้องเข้ารับการเกณฑ์ทหารนั่นเองค่ะ
ส่วนเช้าวันนี้เลยค่ะมิคทองระย้อย
ทองระยะ เออนะคะก็สมัครนะคะที่อำเภอเสาไห้นะคะจังหวัดสระบุรีนะคะ
ซึ่งก็เท่าที่ทราบนะคะก็จะเป็นทหารอากาศขาดรักค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็จะเข้ารับชายชาติหกเดือนเต็มด้วยกันนะคะ
ก็ถือว่าเป็นพระเอกนะคะซึ่งแบบเขาเรียกอะไรแมนมากนะคะ

ใช่ค่ะหกเดือนแป๊บเดียวเองนะคุณผู้ชมแต่ว่าก็ถือว่าดีเหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าได้เห็นพระเอกของเราเปลี่ยนแบบลุคบ้าง

อย่าลืมนะคะว่าไลน์วันนี้พี่แจ๊คบอกแล้วว่าให้ส่งกันเข้ามาหน่อยนะคะว่า
หนุ่มคนไหนในวงการบันเทิงที่คุณผู้ชมอยากจะเห็น
หลาย ๆ คนที่ส่งมานะคะ ส่วนศิลปินนะคะ อีกหลายท่านเลยค่ะอาทิตย์หน้าก็จะมีน้องนนทนนท์นนท์เดอะวอยซ์นะคะแบมแบมก็อตเซเว่นรวมไปถึงน้อง
ก้าวจีรายุด้วยนะคะเดี๋ยวติดตามมาแน่นอนเพราะว่าเรื่องซิกแพคนะคะต้องไว้ใจพวกเรา ค่ะ ใช่ ค่ะ